โยธินยุพงฉาย ผู้ถูกพาดพิงว่ามีเอี่ยวในขบวนการหญิงไก่จะโต้กลับ
ทั้งปมรถนำขบวนและเรื่องพระวัดยี่ป่า ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา